วันนี้มีพิธีชาปนกิจน้องจีจี้แล้วนะฮะ
ไอดอลสาวที่เสียชีวิตพร้อมกับแฟนหนุ่มก็คืออีคิว
นักเรียนเตรียมทหารในห้องพักในคอนโดแถวอโศกนะฮะ

วันนี้มีพิธีชาปนกิจน้องจีจี้สุพิชชา ที่ศาลาสองวัดพระปฐมเจดี
จังหวัดนครปฐมนะครับครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนก็มาแสดงความอาลัยกัน
เพื่อนๆน้องจีจี้ก็มาร่วมกันร้องเพลง เพื่อส่งน้องจีจี้เป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะฮะ
นาทีนะฮะตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ ที่นำมาเปิดแสดงความอาลัยด้วย

นะฮะแต่ยังไม่มีโอกาสให้ฟัง ก็นำมาเปิดในงานวันนี้ด้วย
จากนั้น สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็มีพิธีชาพนกิจ

คุณผู้ชมครับ คุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อน

ไม่เป็นไรได้ทำได้

คุณพ่อของน้องจีบอกว่าที่บอกว่าพ่อของอีกคิวมาร่วมแสดงความอารัยในงานสวดศพของน้องจีด้วยคุณพ่อก็ไม่ทันเห็นนะครับ
คือเพื่อน
อนเองก็ มาแสดงความอาลัยกันนะครับ แล้วก็พูด
ถึงน้องจีจี้เอาไว้นะครับ อย่างน้อยในช่วงเวลาที่เขา
ได้ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเขาทำทุกอย่างได้อย่างเต็มที่แล้วเขา
เป็นคนหนึ่งที่มันที่แบบสู้ชีวิตและเก่งมากเราก็เลยอยากมาส่งเขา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
คุณพ่อของน้อง ชาติหน้านะก็ขอให้เพื่อนไปมีความมีมีความสุข
คุณพ่อของน้องจีจี้ อย่างน้อย
คุณพ่อของน้องจีบอกว่าที่บอกว่าพ่อของอีกคิวมาร่วมแสดงความอารัยในงานสวดศพของน้องจีด้วยคุณพ่อก็ไม่ทันเห็นนะครับ
คุณพ่อของน้องจีบอกว่าที่บอกว่าพ่อของอีกคิวมาร่วมแสดงความอารัยในงานสวดศพของน้องจีด้วยคุณพ่อก็ไม่ทันเห็นนะครับ
ที่มาไปเป็นนางฟ้าที่หนูอยาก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

คือคุณพ่อของน้องจีจี้บอกว่าที่บอกว่าพ่อของอีคิวมาร่วม
แสดงความอาลัยในงานสวดศพของน้องจีจี้ด้วยคุณพ่อก็ไม่ทันเห็นนะฮะ ค่ะ
ก็มีแต่คลิปที่มีการเผยแพร่กันแล้วก็เห็นส่วนงานชาปนกิจวันนี้เนี่ยทางฝั่งครอบครัวของอีคิวไม่ได้มา
แต่สองฝ่ายก็นัดพูดคุยเยียวยากันไว้แล้วนะครับ ทางอีคิวเองก็ฌาปนกิจไปแล้วนะครับ ทางคดีนะครับตำรวจสนมักกะสันนัดพ่อของอีคิวมาให้ปากคำเรื่องอาวุธปืนที่อีคิวใช้ก่อเหตุนะฮะ เดี๋ยวจะมีการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมกันต่อไป